วัดเบนจมปภิษแห่งนี้ก็ถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่
แล้วก็มีสถาปัตยกรรมอันสวยงาม
รวมถึงเป็นหนึ่งในกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วัดทั่วโลกนะคะ
ที่จะมีการจัดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี
ส่งท้ายปีเก่าวิถีไทยต้อนรับปีใหม่วิถีพุธ
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ

ที่ไปเข้าร่วมพิธีสืบชะตาแบบล้านนา

เรียกว่าสร้างความสุขความเจริญให้กับตัวเอง

ร่วมสืบชะตาตามพิธีแบบนี้ด้วย
พาคุณผู้ชมไปติดตามบรรยากาศจากคุณวันทินีศรีเคน
รายงานสดมาจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ

บทสวดในแบบเฉพาะของชาวล้านนาที่คณะสงฆ์วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
ได้ร่วมกันสวดในพิธีสืบชะตาซึ่งเป็นการสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่า
วิถีไทยต้อนรับปีใหม่ วิถีพุทธประจำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ
ซึ่งประชาชนเป็นจำนวนมากเข้าร่วมในพิธีค่ะ
วัดเบญจมาบพิตรดุสิตวนารามได้จัดพิธีสืบชะตาของชาวของชาวล้านนา
มาอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีในช่วงของการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
สำหรับพิธีนี้นะคะก็มีมาแต่โบราณในอดีตเป็นพิธีพรามอย่างเดียว
ปัจจุบันก็ได้ผสมกันระหว่างพิธีพุทธกับพิธีพรามเข้าด้วยกันค่ะ
โดยมีพระสงฆ์ประกอบพิธีสืบชะตาโดยจะเริ่มจากการปัดเคราะห์ส่งเคราะห์ภัยที่อยู่ในตัวเรา
ให้ศูนย์ไปก่อนที่จะสืบชะตาให้มีความสุขความเจริญ
ประเพณีสืบชะตานั้นส่วนมากเราก็จะเห็นในภาคเหนือเป็นหลัก
เราก็จะเห็นซุ้มต่างหรือเห็นได้ต่างที่โยมได้เห็นในครั้งนี้
ก็เป็นการเชื่อถือว่าในครั้งหนึ่งในพุทธกาลนั้นได้มี กุมารคนหนึ่ง
มีอายุสั้นซึ่งไป ไป หาใครเขาก็บอกว่าอายุสั้น
แต่พอไปหาพระเถระรูปหนึ่งท่านก็บอกว่าขอให้มีอายุมั่นยืนยาวนะ
หลังจากนั้นมาก็มีอายุยาวจึงเรียกว่าอายุวัฒนกุมาร ก็เป็นต้นเหตุ
หลังจากนั้นมานะทางภาคเหนือก็เป็นประเพณีสะเดาะเคราะห์สืบชะตาซึ่งเป็นพิธีสำ
สำหรับบริเวณประกอบพิธีสืบชะตานะคะเราเรียกว่าเขตศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
สำหรับสืบชะตาให้มีความสุขความเจริญโดยนำเครื่องสืบชะตามาประกอบกันเป็นระเบียบตามแบบของโบราณ
เรียกว่าโขงชะตานะคะแล้วก็มีการนำเครื่องบูชาหลายอย่าง
อย่างเช่นไม้ค้ำซึ่งมีลักษณะเป็นไม้งามมาประกอบกันเป็นซุ้ม
เรียกว่าไม้ค้ำชะตาค่ะเพื่อเป็นสิ่งค้ำจุนชีวิตให้มีความเจริญรุ่งเรือง
มีอายุยืนยาวซึ่งเปรียบเสมือนกับต้นไม้ที่ใกล้จะล้ม
หากมีไม้คล้ำมาไว้ก็จะทำให้เจริญงอกงามต่อไป
เช่นเดียวกับชีวิตของคนเรานะคะหากได้รับการค้ำชูก็จะมีความสุขความเจริญ
คติความเชื่อของชาวล้านนา
อย่างเช่นประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ก็เดินทางมาอยู่ในกรุงเทพมหานครนะคะ
ก็ได้มาร่วมพิธีที่วัดนี้เป็นประจำทุกปีค่ะ
เขาทำเป็นประจำทุกปีแล้วก็เราก็มาทุกปีค่ะ
เพราะว่านั่น ไม่ใช่จะหาได้ง่ายๆที่ที่ที่จะทำสืบชะตาหลวงเนี่ยนะคะ
ถ้า ปีใหม่หรือขึ้นปีใหม่ก็ดีสงการก็ดี
ถ้ามีทำที่ไหนเนี่ย มันก็ไม่ใช่จะมีบ่อย
นี่เราปีหนึ่งเราก็มาทำครั้งหนึ่ง
แล้วก็มันเป็นสิริมงคลกับตัวเองค่ะกับครอบครัวด้วย
เหมือนคนมีเคราะห์มีอะไรสิ่งที่ไม่ดีอะไรอย่างนี้
เราก็จะมาทำแล้วก็เพื่อต้อนรับปีใหม่
บรรยากาศตลอดช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะ
ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศค่ะ
หลั่งไหลเข้ามาชมความงดงามของวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม
ให้บริการทั้งอาหารและเครื่องดื่มแก่
ประชาชนที่มาร่วมในพิธีสวดมนต์ข้ามปีของและให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ
สำหรับในช่วงเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาในค่ำคืนนี้ค่ะ
ประชาชนจะร่วมกันทำพิธีล้านดวงใจถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
และน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
ก่อนที่ประธานสงฆ์จะสวดมนต์ส่งท้ายปีเก่าและเตรียมเข้าสู่ปีใหม่พร้อมกัน
กับการดั้นคล้องชัยเก้าครั้งค่ะเพื่อเป็นเลิกงามยามดีต้อนรับปีใหม่
และสวดมนต์รับปีใหม่ด้วยบทสวดถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
และให้ประเทศชาติมีความร่มเย็นเป็นสุข
สำหรับพิธีสืบชะตานะคะชาวล้านนาก็เชื่อว่าหากใครได้ร่วมในพิธี
ก็จะถือว่าเป็นความเป็นสิริมงคลในชีวิตก่อนที่ช่วงค่ำวันนี้นะคะ
ก็จะมีการทำพิธีน้อมลำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และสวดมนต์ถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ
ซึ่งไทยรัฐทีวีก็จะติดตามบรรยากาศให้ได้ชมกัน
วันทินีศรีเคนรายงานสดจากวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามค่ะ